ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะ
ที่เพชรบุรีถือว่ายังคงรอการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ
ล่าสุดเรือผลักดันน้ำจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือจำนวน ยี่สิบ ลำ ก็ยังอยู่ระหว่างการขนย้ายลงแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณสะพานวัดคุ้มตำหนักในอำเภอบ้านแหลม ซึ่งหลังจากที่ขนย้ายเสร็จสิ้นก็จะมีการดำเนินการเปิดเดินเครื่องทันทีภายในคืนนี้
เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาผลกระทบปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัด
ไปติดตามปฏิบัติการนี้กับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
รายงานสดมาจากอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

ครับผมเจ้าหน้าที่กองทัพเรือนะครับ
ยังคงเร่งยกเรือผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำเพชรชบุรีนะครับ
กันอย่างต่อเนื่องนะครับและล่าสุดขณะนี้เจ้าที่ได้นำเรือผลักดันน้ำนะครับ
ลงสู่แม่น้ำเพชรบุรีไปแล้วทั้งหมดนี่ครับล่าสุดครับ
บรรยากาศข้างหลังผมลำที่สิบแล้วครับจากทั้งหมดยี่สิบลำครับ
เรือผลักดันน้ำของกองทัพเรือทั้งหมด ยี่สิบ ลำนะครับจะทยอยถูกยกปล่อยลงใต้สะพานวัดคุ้มตำหนักนะครับ
ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ล่าสุดนำลงไปแล้วทั้งหมดสิบลำนะครับและหากยกลงได้ครบตามกำหนดทั้งหมดนะครับ
ก็จะเปิดเดินเครื่องทันทีนะครับเพื่อผลักดันน้ำ
โดยเรือผลักดันน้ำทั้งหมดนี้เป็นเรือที่กรมอู่ทหารเรือต่อขึ้นเอง
ใช้ระบบขับเคลื่อนเครื่องพ่นน้ำแบบวอเตอร์เจ็ตนะครับ
และเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสองร้อยยี่สิบแรงม้าการจอดเรือผลักดันน้ำ
ตรงจุดนี้นะครับจะช่วยผลักดันน้ำตลอดแนวแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
จากฝั่งซ้ายไปสู่ฝั่งขวานะครับเพื่อให้กระแสน้ำไหลออก
ลงสู่ทะเลอ่าวไทยให้เร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงน้ำลง
เพื่อลดระดับน้ำแม่น้ำเพชรบุรีที่ล้นตลิ่งเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ในตัวเมืองครับ
ทันทีที่ชุดแรกเรานำเรือลงไปสู่แม่น้ำเราจะเริ่มโอเปอเรตทันทีเลย
ก็ในช่วงนี้กำลัง น้ำกำลังลงเนี่ย
ก็สามารถจะโอเปอเรตได้หมายความว่าเครื่องผลักดันน้ำที่ลอยอยู่ด้านหลังเนี่ย
ก็จะทำการสตาร์ทเครื่องแล้วก็ติดเครื่องให้เกิดการผลักดันน้ำ
ตรงนี้จะเป็นช่วงปลายแม่น้ำก็เวลาน้ำลงก็จะส่งละลอกกันมา
วนน้ำจากตรงกลางก็ส่งมาสู่ตรงปลายแม่น้ำ
แล้วก็มวลน้ำตัวเนี้ยจะถูกผลักออกทะเลไปครับ สำหรับเครื่องพ่นน้ำนะครับ
แต่ละเครื่องมีศักยภาพผลักดันน้ำได้ยี่สิบสี่ลูกบาทเมตรต่อนาที
และดึงน้ำรอบตัวไปได้อีกหนึ่งต่อสามหรือประมาณเจ็ดสิบสองลูกบาทเมตรต่อนาทีนะครับ
หรือรวมแล้วประมาณหนึ่งแสนสี่พันหกร้อยหกสิบลูกบาทเมตรต่อวัน
นอกจากนี้นะครับยังสามารถนำมาสูบน้ำได้อีก ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีอีกด้วย
และระหว่างเดินเครื่องผลักดันน้ำของกองทัพเรือนะครับก็จะจัดกำลังพลของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจำนวนอีกยี่สิบนายนะครับ
คอยดูแลและเติมน้ำมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกับคอยสังเกตปริมาณน้ำหลังเดินเครื่องด้วยครับ
กองทัพเรือนะครับก็ประเมินได้ว่าหลังจากนี้หากไม่มีฝนตกลงมาหรือมีอุปสรรคอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
ก็จะเดินเครื่องแบบนี้ไปอีก สองถึงสาม วัน ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะช่วยลดปริมาณน้ำในแม่น้ำเพชรบุรี
และทำให้ปัญหาน้ำท่วมขังในตัวเมืองและพื้นที่รุ่มต่ำในจังหวัดเพชรบุรีนะครับจะคลี่คลายลงได้ครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ